พาไปที่จังหวัดสุราชธานีนะคะถนนเส้นบึงขุนทะเล
ใครที่ไปเส้นนั้นก็จะทราบว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีจุดตรวจของตำรวจนะฮะ
แล้วปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเมื่อเช้าเนี่ย
ก้าวเท้าไหนออกจากบ้านเกือบซวยตกเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
เธอเล่าบอกว่าเธอขับรถไปกับแฟนนะคะแล้วไปเจอด่านตรวจ
เธอก็ยึกยึกยักยักลักษณะของเธอเองเธอก็ยอมรับว่ามีพิรุษ
เพราะว่าเรื่องของป้ายทะเบียนเนี่ยมันขาดแต่เพราะเอิญว่าตำรวจเนี่ย
ไปเจอน้ำกระท่อมเป็นขวดอะค่ะก็เข้าใจว่าไอ้พืชกระท่อมเนี่ย
น้ำกระท่อมเนี่ยเป็นของเธอเธอก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์
ลักษณะคือร้องเรียนนะเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องพร้อมกันค่ะ
อันนี้นะคะคือสิ่งที่ตำรวจบอกว่า
เราโยนจากรถแล้วออกมายังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยนะคะ
ทั้งที่เราไม่ได้เปิดกระจกรถแม้แต่นิดเดียวนะคะหนูชะลอรถเพราะว่าหนูทะเบียนขาด
แต่ตำรวจกลับคิดว่า ไม่สงสัยอะค่ะตำรวจบอกว่าเรามีของอยู่ในรถ
และเห็นเราโยนของมานอกรถคือขวดนี้นะคะ คือประเด็นอยู่ที่เธอเองเนี่ย
ก็ยึกยักไงตอนที่จะเข้าด่านตรวจเนี่ย
พอยึกยักษ์เสร็จปุ๊บตำรวจก็ ก็คิดว่ามีพิรุษนึกออกไหมคะ ก็มีพิรุธอะนะ
อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของตำรวจนะ
แต่ทีนี้ประเด็นต่อมาเนี่ยมันเป็นประเด็นใหญ่ก็คือ
ตำรวจดันไปเจออันเนี้ย ขวดน้ำกระท่อมเจ้าปัญหาเนี่ย
กลายเป็นว่าตำรวจเข้าใจว่าเธอเนี่ยลดกระจกทิ้งน้ำกระท่อมก่อนเข้าด่าน
นี่ไงก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเธอต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ
เธอเอาคลิปนี้ส่งให้เพจเจ๊มอยวีบวกค่ะพร้อมกับเล่าเหตุการณ์บอกว่า
คือเธอตกใจตอนที่เจอด่านตรวจเพราะทะเบียนรถเนี่ยมันขาด
ทะเบียนรถขาดไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้ำพืชกระท่อมเลยนะคะ
แต่เนี่ยพอขับมาถึงด่านมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วกลับมาพร้อมกับน้ำต้มใบกระท่อม
แล้วพยายามบอกว่าไอ้น้ำขวดนี้
แล้วตำรวจมีการขู่แฟนของเธอด้วยนะคะบอกว่าถ้าไม่ยอมรับจะจับดำเนินคดีทั้งคู่
หลังจากนั้นก็เป็นไปตามคลิปเลยค่ะ
ยอมรับนะว่าเธอชะลอรถก่อนที่จะเข้าด่านตรวจจริง
แต่ไม่ได้มีการเปิดกระจกโยนน้ำต้มน้ำต้มใบกระท่อมออกมานะฮะ
น้ำกระท่อมนั่นมันไม่ใช่ของเธอเธอบอกแบบนี้
จนกระทั่งตำรวจนำแฟนเธอไปตรวจปัสสาวะปรากฏว่า ไม่พบสิ่งผิดปกติ
ไม่พบสารเสพติดในร่างกายตำรวจก็เลยปล่อยแฟนเธอออกมา
ทีนี้คุณผู้ชมเธอตัดสินใจนำเรื่องมาร้องเรียน
เพื่อตั้งใจว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้กับคนอื่นอีก
โดยเฉพาะกับคนที่ไม่ค่อยกล้าไงบางคนเห็นตำรวจแล้วก็กลัว
ไม่กล้าพูดไม่กล้าที่จะ ขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่
ไม่กล้าที่จะชี้แจงอะไรแบบนี้เธอบอกว่าคือต้องกล้าไง
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะคะแต่มุมหนึ่งเนี่ย
บางคนก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เธอทำแต่ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วย
บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าตำรวจเขาก็ทำถูกแล้วไหม
ลักษณะแบบนี้มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตำรวจเขาก็มีการ
ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตเขาก็มีสิทธิ์ไงนึกออกไหมคะ
คือเราเข้าใจทั้งสองฝ่ายเพราะว่าด้วยความที่คุณก็มีพิรุษ
คุณชะลอรถแล้วไปเจอน้ำกระท่อมพอดี
มันก็อนุมานแล้วคิดได้ว่าเฮ้ยของคุณหรือเปล่า
ถูกไหมฮะ เอาในที่สุดแล้วตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดเขาก็ปล่อย
แต่ว่าอย่าไปอย่าลืมต่อทะเบียน จะได้ไม่ยึกยักอีก ถูกต้อง